อุบัติเหตุต่อไปคุณผู้ชมช่วยกันดูหน่อยครับ
นี่คือถนนนะ นี่คือถนนนะ รถกระบะขับฝ่ากลางมานี่เลยฮะ ครับ อ่า
มายังไงก็ไม่รู้นี่เรื่องแรกแล้วนะ
อีกเรื่องหนึ่งกู้ภัยทำไมมาไวจัง
เหมือนรู้เลยอะ ไปดูหน่อยฮะ

ไปไหนก่อน สองเอ๊ะกู้ภัยทำไมมาเร็วจังเออ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยสามท่านเนี่ยเข้าไปช่วยด้วยครับไปช่วยทันทีเลยนะฮะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นสามแยกหน้าโรงเรียนพลูตาหลวงจังหวัดชนบุรีครับ
ก็ถ่ายไว้ได้ชัดเจนเลยครับว่ากระบะสีขาวจู่ๆขับฝ่ากลางถนนออกมาเลย ครับ
ด้านหน้าเขาเนี่ยมันก็เป็นร่องถนนไม่รู้เขาจะไปไหนครับ
ชาวเน็ตก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะว่าข้างหน้าไม่มีถนน
ต่อมาครับกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบเนี่ยมาชี้แจงว่า
ที่มาที่ไปของเหตุการณ์นี้คือช่วงห้าโมงเย็นวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมา
พลเมืองดีแจ้งว่าเห็นคนหมดสตินอนในรถกระบะคันสีขาวครับ
ที่บอกว่าเจอคนหมดสตินอนอยู่ในรถกระบะคันสีขาวเนี่ยยังไม่เกิดอุบัติเหตุนี้นะ ครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ครับไปตรวจสอบลองเคาะกระจกก๊อกก๊อกก๊อกดู
หลับอยู่ในรถ หลับสนิทเลยฮะ หลับอยู่ในรถครับเคาะดู
ผู้ชายคนนี้ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาแล้วก็ขับหนีไปเลย
ขับหนีมาเป็นคลิปนี้ครับ
ก็เลยสงสัยว่าเขาตั้งใจจะหนีอะไรหรือเปล่าหรือว่าตกใจหรือละเมอก็ไม่แน่ใจนะ
ขับตรงมากลางถนนแบบนั้นเลย
หลังเกิดเหตุครับก็เข้าไปช่วยเหลือคนขับกระบะ
เป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบห้า ปีก็มีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
ส่วนรถเก๋งคันที่ขับมาทางตรงซึ่งเขาไม่ผิดเลยนะ

ผู้โดยสารหญิงที่นั่งมากับคนขับเนี่ย

เจ้าหน้าที่นำตัวทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลทำการรักษาแล้วนะครับ
โอ้ที่มาก็คือหลับอยู่บนรถ หลังจากถูกปลุกก็เลยตกใจเหยียบพุ่งไปเลยนะฮะ ใช่